ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะเกิดเหตุการณ์พ่อเลี้ยงค่ะ
ใช้มีดแทงลูกเลี้ยงนะคะแทงจนตายเลยนะคะ
ส่วนสาเหตุที่เกิดจากอะไรเขาบอกว่าพ่อเลี้ยงเมามีวันหนึ่งนะคะ
เมากลับบ้านมาแล้วก็ไปทำรถจักรยาน
ล้มใส่มอเตอร์ไซค์ของลูกเลี้ยงมันเป็นรอย
เขาก็เลยทะเลาะกันเรื่องนี้นะคะสุดท้ายค่ะ
มาจบด้วยการฆ่ากันตายนะคะคนที่เสียชีวิตนะคะ
ซึ่งเป็นลูกเลี้ยงค่ะชื่อว่านายสุภเริกปราดมณฑลอายุสี่สิบสองปีนะคะ
นี่เป็นช่วงที่ตำรวจค่ะนำศพไปส่งชนะสูตรนะคะ
ที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ ส่วนผู้ก่อเหตุชื่อว่านายประกอบคุณยศยิ่ง
อายุหกสิบสองปีเป็นพ่อเลี้ยงเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ไปสอบถามแม่ของผู้ตายนะคะชื่อว่านางอารีบัวแก้ว
เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุนายประกอบซึ่งเป็นสามี
และก็เป็นพ่อเลี้ยงของผู้ตายและเป็นผู้ก่อเหตุ
กลับเข้ามาในในบ้านสภาพเมาเหล้าเล็กน้อยแม่ย้ำแบบนี้นะเมาเล็กน้อย
แล้วก็ทำรถจักรยานล้มใส่รถมอเตอร์ไซค์ของนายสุภเริกลูกเลี้ยง
จนเป็นรอยแล้วก็เกิดการทะเลาะกันอย่างรุนแรง
แม่เข้าไปห้ามแยกย้ายกันไปแต่มันมีรอบสองค่ะ
มันมียกสองเกิดขึ้นแล้วยกสองมันรุนแรงมากขึ้นถึงขั้นชกต่อย
ก่อนที่นายประกอบพ่อเลี้ยงจะใช้อาวุธมีด
ซึ่งเป็นมีดปลายแหลมแทงเข้าที่ใต้ราวนมด้านซ้ายของนายสุภเริกลูกเลี้ยง
ล้มลงเลยค่ะที่หน้าบ้านพักด้วยความตกใจ
ก็เลยช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลพร้าวแต่ก็เสียชีวิต
ในเวลาต่อมานี่เป็นภาพนะคะของช่วงที่ตำรวจนำตัวไปทำแผนค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะแม่บอกว่าเสียใจมากแล้วก็ไม่คิดว่าสามีกับลูกชาย
ทะเลาะกันรุนแรงถึงขั้นฆ่ากันแบบนี้เพราะว่าอยู่กินกับผู้ก่อเหตุมาตั้งแต่ลูกชายคนนี้
ผู้ตายเนี่ยอายุสามขวบช่วยกันเลี้ยงประงบประคบประงมเปรียบเสมือนลูกแท้ๆเลย
ทั้งนี้นะคะพนักงานสอบสวนสพพร้าวควบคุมตัวนายประกอบผู้ก่อเหตุพร้อมอาวุธมีด
ใช้ในการก่อเหตุไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักก่อนจะแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ